ประกาศผลโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง
นักกีฬาทีมกีฬาไทยแห่งปี สนับสนุนโดย โลตัส
ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ต้องยอมรับในความสุดยอดของพวกเธอ
เรื่องฝีไม้ลายมือไม่ต้องพูดถึง เพราะผลงานและอันดับโลกที่ทำได้
ถือว่าเป็นตัวการันตีแล้ว แต่เรื่องอัธยาศัยและความน่ารักเฉพาะตัวของพวกเธอนั้น
ที่ส่งให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยโด่งดังไกลไปทั่วโลกจริงๆ
ก็ต้องขอบคุณไทยรัฐด้วยนะครับที่ได้ ให้โอกาสนะครับ
ในโอกาสนี้แล้วก็อย่างน้อยๆก็เป็นขวัญกำลังใจนะครับ
ให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงของเรา ติดตามประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง